จากทุเรียนครับมาดูขนมเขียวบ้างฮะ
ที่ปลาจีนเขามีร้านหนึ่งขายขนมเขียวมานานสามสิบปีแล้วขายดิบขายดี
นี่หน้าตาของขนมเขียวใช่ครับ
มันจะเป็นแป้งผสมใบเตยครับพี่เบิร์ต

สูตรเฉพาะของทางร้านครับนึ่งบนผ้าขาวบางเหมือนข้าวเกลียบปากหม้อเลยฮะ เออ

ไส้เป็นถั่วผสมกับมะพร้าวใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลด้วย

มันจะหวานมันเค็มเลยกำลังดีเลยนะ
ร้านดั้งเดิมของร้านแม่ปุกเนี่ยหรือว่าคุณบุญส่งบุตรดาอยู่ในตำบลสัมพันตา
แม้จะต้องขับรถเข้าไปในตัวตำบลเนี่ยร่วมสิบกิโลเลยนะ
แต่ชื่อเสียงดังไงฮะคนเขาบอกต่อกันปากต่อปากเลย
ลูกค้านี่ขับรถเข้ามาซื้อแล้วซื้ออีกจนของหมด
บางคนต้องโทรสั่งจองล่วงหน้าเลยครับ
ปัจจุบันเขาเพิ่มสาขาแล้วนะคุณผู้ชม เพิ่มอีกหนึ่งสาขาตรงมุมสี่แยกตลาดอุดมสุข
ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีครับสาขานี้ให้ลูกสาวแม่ปุก
ก็คือคุณวิไลพรพันเรืองเป็นคนดูแล แต่ว่าแม้จะเป็นสาขาใหม่นะ
ราคาเดียวกันครับกล่องละแปดชิ้น กล่องหนึ่งยี่สิบบาท
รสชาติอร่อยเหมือนเดิมเป๊ะนี่เขาการันตีเลย
คุณวิไลพรลูกสาวแม่ปกเขาบอกว่าสองสาขารวมกัน
ขายได้วันละนะครับวันละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กล่อง
คูณเข้าไปสิกล่องละยี่สิบบาทนะฮะ สามหมื่นวันหนึ่ง
และตอนนี้ครับนอกจากขนมเขียวแล้วมีขนมเปียกปูนใบเตยด้วย
หวานหอมแป้งนุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเมนูให้ลิ้มลองกันด้วยครับ
ใครสนใจสั่งจองได้นะโทรไปที่ ศูนย์ แปด

ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามครับ